ลุ้นรับของขวัญจากใจกับไทยรัฐ
เพียงหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมองหาสติกเกอร์บนหน้าหนึ่ง
ลุ้นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนสามสิบรางวัล
และสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรางวัล

ลุ้นรับของขวัญจากใจได้ง่ายๆ
กรอกข้อมูลบนสติ๊กเกอร์หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้ครบถ้วน
ฉบับวันที่ สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
เฉพาะในเขตกรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานีเท่านั้น

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสำนักงานใหญ่พร้อมวงเล็บมุมซอง

เพื่อกรอกข้อมูลบนช่องทางออนไลน์

จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า

ฉบับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้